ไปหาอะไรกินค่ะเออเผื่อว่าจะคิดอะไรออก
เพราะว่ากินแล้วมันก็อร่อยแล้วก็มีความสุขใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะขนมโบร่ำโบราณหากินได้ยากอย่างขนมฝักบัว
คุณผู้ชมค่ะขนมชนิดนี้นะต้องพูดเลยว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใคร
ไปกันที่ร้านนี้เลยนะคะเป็นร้านรถเข็นเล็กนี่แหละ
จอดอยู่บริเวณหน้าวัดนครไทยวรารามหรือว่าวัดหัวร้องอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ขนมฝักบัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะเขาว่ากันว่าเป็นร้านเก่าแก่ขายมานานหลายสิบปี
ส่วนเจ้าของก็คือคุณป้าคนสวยนี่แหละนะอีกอีกคนนึงที่ที่กำลังทอดอยู่นี่คุณป้าคนนี้นี่แหละนะ
เขาคือคุณป้าสุพัตราน้อยคณิตค่ะเป็นต้นตำรับความอร่อยของขนมฝักบัวที่รสชาติในแสนหวาน
หน้าตาน่ารับประทานแล้วก็ขายมานมนานตั้งแต่ราคาอันละหนึ่งบาทเท่านั้น
ส่วนตอนนี้นะคะราคาก็ยังถูกอยู่เหมือนเดิมแต่จะเท่าไหร่เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังนะ
แต่เคล็ดลับค่ะเคล็ดลับความอร่อยของป้าป้าบอกว่าอยู่ที่การทำแป้ง แป้งเนี่ยก็ต้องผสมออกมาให้มันข้น
แล้วก็ผสมกับน้ำใบเตยแท้ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสวย
เคล็ดลับหนึ่งก็คือการทอดเวลาทอดเนี่ยจะต้องใช้น้ำมันร้อน
อย่าใจร้อนนะแต่ให้น้ำมันเนี่ยร้อน รอก่อนใจเย็นค่อยเทแป้งลงไปแล้วก็ค่อยให้มันเดือดปุด
ปุดแบบนี้ ความร้อนมันจะค่อยๆระอุเข้าไปที่ตัวแป้งแล้วก็ละไหลออกมาเหมือนเป็นลาวาแบบเนี้ย
คือถ้าเกิดไฟแรงมากเกินไปมันก็จะไหม้แล้วมันก็จะกรอบกรอบแล้วข้างในก็ไม่สุก
แต่มันต้องร้อนแบบพอเหมาะพอดีที่ให้ข้างนอกเนี่ยมันเป็นวงสีน้ำตาลทองแบบนี้
มีความเกรียมนิดนึงอะ คือมันเป็นแบบ
เทคนิคของเขาเลยนะคะคุณผู้ชม
พอทอดเสร็จแล้วก็เอามาพักเอาไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วถึงทานได้
มันจะอร่อยมากลูกค้าหลายคนก็ติดอกติดใจ
ถูกต้องเป็นใบเตยแท้ด้วยคันมาจากใบเตยสดเลยคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญที่บอกว่าที่ขายราคาถูกเนี่ยก็ยังถูกจริง
เพราะว่าขายสิบบาทได้ถึงสี่ชิ้นเลย

เป็นราคาย่อมเยาว์ซื้อง่ายขายคล่อง
บางคนอยากกินเยอะกว่านี้ก็ซื้อเยอะได้จ่ายไม่แพง
บางคนกินสิบบาทตั้งสี่ชิ้นก็อิ่มแล้ว

โอ้โหสีก็สวยนะ
ค่อยกรอบเข้ามาจากขอบอะนะคุณน้ำมันก็สดใหม่อะนะคะ

ตอนนี้มีลูกค้าขาจรขาประจำแวะเวียนมาซื้อขนมฝักบัวของป้าสุพัตรากันเป็นประจำเลยนะ
ใครที่เห็นแบบนี้แล้วโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วนะ

ร้านคุณป้าอยู่แถวหน้าวัดนครไทยวรารามหรือวัดหัวร้องอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
บอกได้เลยว่าคุณภาพเกินราคาชิมแล้วติดใจลืมไม่ลงแน่นอนจ้า
เชิญชวนชาวจังหวัดพิศนุโลกไปทานดูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นครไทยนะ
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะที่มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวดีอาหารการกินก็แสนอร่อย
แถมมีขนมที่เป็นตำนานโบร่ำโบราณขายกันมาแบบนี้
ยังไม่เคยทานเลยนะขนมฝักบัว
ไปดูที่นครไทยเห็นเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะ
คืออากาศดีไงที่นครไทยลองไปเที่ยวกันได้นะครับ